สุพรรณบุรีครับคุณผู้ชมครับรถเก๋งคันนี้นะ
คุณผู้ชมดูให้ดีนะพุ่งชนปั๊บห้องแถวเนี่ยพังยับเลยฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นไปคือรถพุ่งชนนะฮะเจ้าของบ้านกำลังรีดผ้าอยู่ชนเข้าไปโอ้โห
นี่แหละครับแล้วคนขับนะอาศัยจังหวะนี้แม้จะเจ็บแต่ขอหนีก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเขาต้องหนี
ข้ามถนนวิ่งหายไปเลย นี่คือถนนมาลัยแมนเส้นสวนแตงสุพรรณบุรีครับที่ตำบลบางกุ้ง
สภาพรถเนี่ยพังยับครับห้องเช่านะฮะผนังก็แตกนะครับต้นไม้ตรงนั้นก็หัก
เสาไฟฟ้าก็โค้นเละเทะครับข้าวของกระจัดกระจายไปหมดแล้วฮะในห้อง
คือในห้องนั้นเนี่ยนอนกันอยู่สามคนนะมีพ่อแม่และลูกสาวอายุสองขวบ
หลังเกิดเหตุคนขับนะครับเป็นวัยรุ่นนะลงจากรถได้ทำเอามือกุมท้องนะ
ก็เจ็บนั่นแหละแต่ทิ้งรถวิ่งหนีข้ามถนนหายไปเลย
ทำไมต้องหนีอะในรถไปเจอถุงยาเคครับ แต่ยาเคเนี่ยเสพหมดแล้วนะ อืม
คุณนภาพรคนที่ยืนรีดผ้าอยู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังรีดชุดนักเรียนให้ลูกนะแล้วจะได้ส่งลูกไปโรงเรียน
รถคันนี้พุ่งเข้ามาแรงเร็วห่างจากตัวเธอแค่เมตรเดียวตกใจที่สุดครับ
แล้วก็มันก็พุ่งผ่านหน้าไปเลย ใช่ห่างประมาณเมตรหนึ่งอะได้เออ โอ้โห
จากนั้นจากนั้นก็ฝุ่นตลบข่าวหมดเลย ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โหมันมันใจหายเนอะเพราะอีกนิดเดียวลูกจะต้องออกมารอลงรถโรงเรียนแล้ว
อย่างเงี้ยอีกสักสิบนาทีใช่ มันก็ใจหายก็กรี๊ดอะลั่นอะมันตกใจอะ
คนเออมันห่างไปแค่มันเฉียวหน้าไปเลยอะนิดเดียวเอง
ไปดูสภาพในรถบ้างโอ้โหข้าวของกระจัดกระจายแล้วไปเจอถุงพลาสติกใสที่บรรจุยาเสพติดนะครับ
ก็เหลือผงติดอยู่นิดหน่อยนะฮะ มีอุปกรณ์การเสพด้วยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะที่บอกว่าเป็น ซองใส่ยาเค นะครับ
คาดว่าคนขับเป็นวัยรุ่นน่าจะเสพยาเสพติดมาก่อนเกิดเหตุนะครับแล้วก็กลัวความผิดก็จะขับเร็วขับหนี
เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถนะครับแล้วเชิญตัวมาสอบปากคำต่อไปครับ ค่ะ